ที่เรามีข่าวว่าคนร้ายใช้ปืนไปก่อเหตุนั้นเหตุนี้

หาซื้อจากเฟซบุ๊คได้ครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าตำรวจไปจับผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่ง
เปิดเฟซบุ๊คชื่อว่าอาเฉาสำรอง
มียอดคนติดตามตั้งห้าหมื่นคนครับ
นี่แหละฮะ เขาค้าปืนเถื่อนออนไลน์

รายได้ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเดือนเดือนนึงอะ
ได้อย่างน้อยอย่างน้อยในเจ็ดหมื่นบาทครับ
หลังจากกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษนะครับ
ได้สืบทราบว่ามีการลักลอบผลิตปืน
ลำกล้องปืนและชิ้นส่วนประกอบปืนต่าง

โดยใช้ชื่อว่าอาเฉาสำรอง
จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบนะครับ
ต่อมาตำรวจงานสายตรวจสามนะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจนทราบว่าแหล่งผลิตปืนเนี่ย
ตั้งอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
จึงนำกำลังเข้าไปตรวจค้นพบปืน
แล้วก็ชิ้นส่วนประกอบปืนต่างที่ผิดกฎหมายจำนวนมาก
เบื้องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันผลิตปืนไทยประดิษฐ์
เพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันมีปืนอุปกรณ์ส่วนควบปืน
และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันมีปืนไทยประดิษฐ์ที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

ที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับถูกดำเนินคดีแล้วก็มีของกลางด้วย
ส่งพนักงานสอบสวนสพหลักสองดำเนินคดีต่อไปนะครับ

แต่หมายถึงตอบคนที่สงสัยว่าทำไมปืนมันหาง่ายจัง

ก็คงต้องเร่งกวาดล้างให้เร็วที่สุดเลยล่ะค่ะ